สายลมวิหารสุนก็ก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ ถุงพลาสติก
วิธีใส่ถุงพลาสติกก็ ถ้ากลัวว่าตกน้ำ
ก็ต้องใส่สองชั้น ใส่เข้าไป แล้วก็ ผูกด้วยหนังสติ๊ก
แล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกัน
แล้วก็ผูกหนังสติ๊กอย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น
ศูนย์เก้า เงียบหมดเลยฮะทุกคน เวลาได้ยินพระสุรเสียงพระองค์ท่านมา ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป